แม่บ้านประจันบาน
ว้าวแย่พูดเลย

พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
เธอรู้ว่าชอบอะไร จะหาให้เธอ
ได้ยินเพลงนี้เมื่อไหร่ก็คิดถึงผู้ชายมาดเข้มคนนี้ขึ้นมาทันที
และวันนี้เขาก็จะมาเป็นผู้ชายในฝันให้สองแม่บ้านได้ล้วงลึก
อยากจะรู้จริงๆว่าพูดไม่ค่อยเก่งแบบในเพลงหรือเปล่า

ไม่ได้หรอกมีมาเราต้องเรียกพี่ไปก่อนอ้าวไม่เรียก

เฮ้ยแต่ทำไมพี่กวางหน้าไม่เปลี่ยนเลยอะ เหรอฮะ
จริงเนอะตั้งแต่อัลบั้มแรกเขาก็นั่งอย่างนี้เนอะ
อันนี้คือไปดึงหน้ามาแล้วขนหน้าอกมาขึ้นตรงนี้ ใช่ มันลามขึ้นมาได้ไง มันลามขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย หนวดเข้าเยอะ มีตั้งแต่เด็ก
แล้วครับตอนเด็กก็มีครับผมแต่ว่าตอนเด็ก
คิดว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคือเขาดูแล้วว่าแบบคิ้วเข้มแก้มป่องตาโต
เดี๋ยวดูในนี้เลยวิเคราะห์จากคิ้วก่อนแล้วกันนะ
ดูเลยเขาบอกว่าคิ้วเนี่ยนะลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้แบบสุดคั่วเลย

แล้วก็ชอบใช้อำนาจบังคับอะ จริงหรือเปล่า จริงป่ะมีมีมี

คือชอบใช้อำนาจใช่ไหมที่ใกล้เคียง
มันไม่เรียกว่าใช้อำนาจดีกว่าขอแก้ตัวหน่อย
คืออารมณ์ประมาณว่าเราสามารถมีเหตุผลอะไรไป
ห้อมล้อมให้คนเขาเชื่อและทำตามเราได้
จะไม่ได้ขนาดแบบว่าไปสั่งให้เขาต้องทำ
แล้วเวลาจีบหญิงอะจีบหญิงนี่เข้าไปลุยเลยไหม
ตรงๆว่านี่คือโปรนะเวลาเราจีบ อะก็พูดถึงก็ดีนะพูดตรงๆผู้หญิงมันได้แบบว่ารู้ว่ามันเป็นยังไง มีอยู่แล้วหวังว่าผู้ชายทุกคนต้อง
มีช่วงโปร ใช่ไหมอยู่ที่ว่ายอมรับหรือไม่ยอมรับนั่นเอง อ่าอันนี้ก็คิ้วผ่านไปแล้วนะคะ

ก็บ้างานก็จริงครับ เป็นคนบ้างานใช่ไหม
ใช่ก็คือทำงานหลายประเภทหลายแบบมาก

แล้วถ้าสมมุติเกิดมีแฟน

ผู้หญิงควรจะรับมือยังไงกับผู้ชายบ้างาน
ก็ที่เคยมีประสบการณ์เนี่ยก็คือเรา

ผนวกใช้คำว่าผนวก ผนวก

แบบว่างานกับความรักมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
รู้แหละว่าบางคนมันต้องแยกกันให้ออก

ยำพริก

เป็นคนเซ็กซี่

บางเรื่องครับจะแบบ

เซ็กซี่ อย่างเช่น

อะบางคนแบบว่าเซ็กซี่คือความ

เช่นเช่น อย่างเช่นเอ่อ จุดเทียน

เราจำได้ แล้วก็ แต่

แต่น้องไม่ยอมค่ะ

เก่ง ร้องให้ฟังนิดนึงดิ

แต่รักหมดใจ

อ้ายพี่กวางพี่กวาง
โอ๊ย

กลับไปดูนะคะย้อนหลังได้นะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ
เสียงเสียงพ่อเนาะ